ตามกันต่อหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่สังคมไทยรู้เรื่องแล้วแบบอึ้งตะลึง
อันนี้เหมือนเป็นอีพีเหมือนกันนะพี่อุ๋ยมีตะลึงที่หนึ่งไปแล้วรอบหนึ่ง
ตามด้วยตะลึงที่สองวันนี้ตะลึงอีกแล้วเหรอ อันนี้ดูข้างหลัง
นี่คือต้นแขนของกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นแก๊งอัธยากรรมแก๊งธมิน
ที่ไปร่วมกันก่อเหตุ ยิงเด็กอุเทนคือน้องหยอดแล้วก็ลูกหลงโดนครูเจี๊ยบเสียชีวิต อืม
คือเมื่อวานที่ว่าโอ้โหไปเจอเซฟเฮาส์เจอภาพแบบเหมือนแบบมีพิธีแบบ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
ถามว่าไปได้มาจากไหนอ่าไม่ใช่ว่าไปได้จากภาพเก่าเก่าตอนไปค้นเซฟเฮาส์หรือว่าไปได้หลักฐานอะไรมาจากไอ้กลุ่มลงกลุ่มไลน์กลุ่มแอปอะไรที่มันออกกันไม่ครบเนี่ยนะออกกันไม่หมดเนี่ยอย่าบอกนะว่าจากสี่ในแปดของผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้ววันนี้จะพาไปฝากขังที่ศาลท่านผู้ชมฮะอึ้งอีกแล้วนี่อยากรู้เลยอ่ะว่าเอ๊ะแล้ว
กับครูเจี๊ยบจนเสียชีวิตนะฮะเมื่อ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หลักๆข้อหาคือซ่องโจรเนี่ยนำตัวไปฝาก
ขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้นะครับ แต่สองคนหลักที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปยิง
วันนั้นยังจับไม่ได้นะฮะ นี่นะแปดคนนี้ก็เป็นการไล่จับจากพวกที่เป็น เหรัญยิก
ร่วมกันก่อเหตุทั้งก่อนช่วงเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุนี่นะฮะแปดในสี่ในแปดคน
เนี่ยเจอรอยปั๊มรูปฟันเฟืองที่ต้นแขนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มีสี่คนที่เจอนะฮะคือ
นายอภิเดชนาคประกอบนายสหัสวัสดิ์พักดีนอกนายวุฒิพงศ์ผลคำและนายจิรายุทธสุวรรณสุวรรณสุข
นะฮะคาดว่านี่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการไปทำภารกิจสำเร็จมาแล้วในแต่ละครั้งนะ
ค่ะ เพราะอย่างสหัสวัตนี่เขาก็ มีเรื่องคดงคดีค้างเก่านะ อ่าพวกนี้อายุยี่สิบกว่าแล้วทั้งนั้น นะ รุ่นใหญ่นี่ ที่ไปกราดยิงใช่ไหม อ๋อ
เป็นรุ่นพี่ที่เรียนไม่จบ จากปทุมวันแล้วก็มารวมตัวกันนี่นะฮะ จากการสังเกตผู้ต้องหาทั้งหมดอยู่ในสภาพอิดโรยนะฮะ
ตอนที่นำตัวออกมาระหว่างพาไปขึ้นรถเพื่อไปฝากขังที่ศาล นักข่าวก็พยายามสอบถาม โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเออไม่ได้ทำผิดจริงไหม
หรือว่าทำผิดจริงหรือว่าเป็นแพ้เพราะเมื่อวานมีเพื่อนมาเยี่ยมคนหนึ่ง โอ้เพื่อนยืนยันหนักแน่นมากว่าเพื่อนผมไม่เกี่ยวเพื่อนผมไม่รู้เรื่องตำรวจจับแพะ
เพื่อนผมเป็นแพะแล้วมีหลัก ฐานสู้คดีด้วยเนี่ย วันนี้ก็พยายามถามเขากันนะฮะเออเป็นแพะไหม เกี่ยวข้องไหมเรื่องคดีครูเจี๊ยบหรือว่าน้องหยอดเนี่ยลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ เออ บอกมั่นใจเลยไม่กังวลด้วย
มีความกังวลใจอะไรไหม เราพอกังวลใจอะไรไหม เราอยากจะพูดอะไรก่อนไหมอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมสิบเก้าจริงป่ะอยู่ในซอยสิบเก้ามาตลอดป่ะ ขออนุญาตครับพี่ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ น้องอยากจะชี้แจงอะไรคะ อยากจะชี้แจงอะไรไหมคะน้อง เพื่อนๆเนี่ยพยายามออกมาปกป้องว่าเราเนี่ยเป็นแพ้ในคดีนี้เนี่ย สรุปแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ มีอะไรอยากจะชี้แจงไหมคะถึงรอยปั๊ม
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ หลังจากที่คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ ศาลก็พิจารณาคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาทั้งแปดคนนี้นะครับอนุญาตให้ฝากขังได้
ทนายขอประกันตัวรวดเดียวแปดคนเลย อ่าเหมือนกับที่ตำรวจเขาบอกมันมี เลยคอยจ้างทนายสู้คดีให้ด้วยเนี่ย กองทุน
นอกจากจัดหาอาวุธให้ไปก่อเหตุแต่สาร
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษ
สูงพฤติการร้ายแรงและพนักงานสอบสวนก็คัดค้างการประกันตัว
ด้วยเกรงว่าหากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปจะหลบหนีนะฮะ
ก็เลยยกคำร้องการขอปล่อยตัวชั่วคราวพลโนตรีวิทยวัฒน์ชินคำ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าระบุว่าผู้ต้องหาทุกคนให้การ
ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับแต่บางคนให้การเป็นประโยชน์
สัญลักษณ์ฟันเฟืองที่เจอที่แขนเนี่ยมาจากความสมัครใจ
มีทั้งแบบปั๊มร้อนแล้วก็ปั๊มเย็นอืมอ่า
มีนัยยะเชื่อมโยงกับการก่อเหตุแต่ละครั้ง นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าในส่วนของรอยปั๊มที่ปรากฏ
ต้นแขนด้านซ้ายของกลุ่มผู้ต้องหาเป็นการใช้ตราปั๊มเพื่อบอกประสบการณ์
ประสบการณ์เหรอคะ ว่าคนคนนั้นผ่านการก่อเหตุมากี่ครั้ง
เหมือนกับแม่ไปซื้อกาแฟแล้วปั๊ม ปั๊มสะสมสแตมอย่างเงี้ยเหรอ
สแตมให้ ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะถ้าโชคโชนมากนี่
ไม่ลามไปทั้งตัวเลยเหรอคะ นั่นน่ะสินี่เหมือนการเก็บแต้ม
เพื่อให้ผ่านหลักสูตรอ่าแต่เจอจากสี่ในแปดนะค่ะ
ไม่รู้ว่าที่เหลือที่ไม่มีรอยปั๊มเนี่ยคือยังไม่ผ่านการเก็บแต้มหรือว่า
ยังไม่อยากให้ปั๊มหรือว่าอะไรยังไง ขณะเดียวกันนะครับ
พลโนตรีธิรเดชธรรมสุธีนะครับท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการ
ตำรวจนครบาน ยืนยันว่าสัญลักษณ์ฟันเฟือง ที่ต้นแขนนะฮะ
แล้วก็เสื้อช็อปเนี่ยมันเป็นการ ให้สัญลักษณ์เหมือนเป็นการอวยชั้นยศ
อวยชั้นยศเหรอคะเหมือนเหมือนดาวบนบ่าอย่างนี้เหรอ?
ประมาณนั้นถ้ามีมากก็จะถือว่ายศสูงเป็นผู้นำ
เหมือนกับอนุบาลปฐมมัธยมแต่ชั้นยศพวกนี้มันเหมือนกับ
คือท่านผู้การธิรเดชเนี่ยบอกเทียบเคียงเหมือนกับทำให้กลุ่มตัวเองอะเหมือนเป็นสี่เหล่าทัพ

แล้วมียศแบบตั้งแต่ชั้น เล็กไปถึงระดับผู้บังคับบัญชาอย่างนั้นเลย

เพราะเนี่ยดูแต่งตัวสิ
แล้วก็มีรูปของ เพื่อนของเราที่เคยถูกกระทำเนี่ยที่ตายไปแล้วเนี่ย มาแขวนเอาไว้
เพื่อเป็นการปลุกใจให้ออกไปต่อสู้ไปล้างแค้นคืน
แล้วเราจะมีอาวุธให้มีเงินทุนให้มีรถพาไปเซอร์เวย์มีรถพาหลบหนีมีรถพาไปซ่อนตัว
เอาจริงนะแบบนี้มันเหมือนกองกำลังติดอาวุธเลยนะ
นี่ไงเห็นไหมถามว่าไอ้พวกนี้มันก่อเหตุอะไรยังไงบ้าง
ณขณะนี้ รู้แค่ว่ามันไปก่อเหตุคือเอาคืนคู่อลิต่างสถาบัน

แล้วเก็บแต้ม โดยมีกลุ่มไอ้พวกรุ่นพี่ที่มันเรียนไม่จบ
แล้วมันยังไม่ไปทำมาหากินไม่ไปเรียนต่อไม่ไปไหนเนี่ย
เนี่ยเอารุ่นน้องมาซ่องสุมแล้วก่อเหตุ

เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่ามันเชื่อมโยงกับอย่างอื่นอีกไหม
อย่างเช่นธุรกิจสีเทาธุรกิจสีดำ
หรือไปเอาเงินทุนมาจากไหนเอาอาวุธมาจากไหน
เพื่อนที่มาเยี่ยมผู้ต้องหาที่สอนอทุ่งมหาเมฆ

ขอให้รอดูหลักฐานในการต่อสู้ในชั้นศาล
เพื่อนผมหลุดแน่เพื่อนผมเป็นแพ้ ผู้การธีรเดชท่านบอกว่า
อยากจะบอกไปเหมือนกันว่าตำรวจก็มีหลักฐานร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่จะแสดงต่อสารเอาผิดได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวไอ้คนนี้
เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบสวนด้วย แล้วตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัว
วินกับเลาะสองผู้ต้องหาคนสำคัญที่เป็นคนก่อเหตุลงมือ
ในวันยิงน้องหยอดแล้วก็ครูเจี๊ยบจนเสียชีวิต
แต่ละเฟืองเนี่ยมันระบุถึงเรื่องราวต่าง
เช่นเคยก่อเหตุมาแล้วกี่ครั้ง หรือตำแหน่งคล้ายๆยศ ของสี่เหล่าทัพ
นะครับมีทั้งบนร่างกายแล้วมีทั้งบนเสื้อช็อปเครื่องแบบของเขา
นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ที่แยกย่อยออกไป
และในส่วนขยายผลกรณี แปดสิบสี่ นายที่เข้าอยู่ในเครือข่ายเนี่ย
ตอนนี้ข้อมูลเราเป็นไงบ้างครับท่าน
เป็นยิ้มดีกว่า นะ นะขอยิ้มดีกว่านะ ครับ ยิ้มนี่คือมีข่าวดี ใช่ไหม
มีข่าวดีว่าจะเจอทั้งหมด แปดสิบสี่ ท่านเนี่ย เพราะว่า พวกเขาก็ดูเราอยู่ นะครับนะ
อืมนี่ผู้การจอนะฮะผู้การธีเดชท่านบอกไอ้พวกนี้มันก็คงดูเราอยู่เหมือนกัน
อืมก็คงดูนั่นแหละเพราะขนาดตำรวจไต่สวนที่ศาลยังไปฟังกันเลย
ครับนับภาษาอะไรกับทีวีอะเขาบอกว่าจริงจริงแล้วอะ

ครับบางคนบอกอันนี้ต้องเรียกองค์กรผีอ่า
แต่คำว่าผีนี่มีที่มาที่ไปนะคะผีนี่ไม่ได้แปลว่าแบบเป็นเป็นวิญญาณหรือว่าตายนะ
เขาบอกว่าผีเนี่ยเป็นคำเรียกเด็กไม่เด็กแล้วดีกว่านักศึกษาที่เรียนไม่จบแต่ถูกไล่ออก
เมื่อวานตำรวจก็บอกท่านท่านผู้การธิรเดชก็บอกไอ้พวกนี้คือรุ่นพี่ผี
อ่านั่นแหละเลยเรียกกันว่าเป็นองค์กรผี คืออ่าเรียนไม่จบแล้วก็ไม่ไปไหนก็วนเวียน
อยู่แถวนี้ไม่ไปเกิดใหม่สักที แล้วก็เอาให้น้องมาเกิดเป็นผีอยู่นั่นแหละ
ทีนี้อยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพภาพนี้ยังจำภาพนี้ได้ใช่ไหมคะที่
เป็นภาพเหมือนเขาเนี่ยอาคาเดมี่เนี่ยทุกคนถอดเสื้อใช่ไหมแล้วสะพายกระเป๋า ครับ
แล้วก็ที่ผนังมีเสื้อช็อปสีแดงมีเสื้อช็อปสีเทามีรุ่นพี่ถอดเสื้อนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้
เหมือนให้โอวาทหรืออะไรสักอย่าง สงสัยไหมคะว่าในกระเป๋ามีอะไร อ่านี่นี่
ทุกคนมีกระเป๋าเนี่ยสีดำด้วยแต่กระเป๋าไม่เหมือนกันนะ สะพายเป้อยู่เนี่ย
แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปไหนมาแต่อยากรู้ไหมว่าในกระเป๋ามีอะไร
มีอะไรฮะเขาบอกว่าอะไรนะเช่าบ้านอยู่ด้วยกันแล้วรวมตัวกันติวหนังสือ
วิชาคณะวิศวกรรมเหรอ ซอยซอยวงสว่างสิบเก้า ไม่มีหรอก
ในนั้นหนังสืออะเพราะของที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย
คือเสื้อผ้ากับอาหารแห้งค่ะ ถามว่ามีไว้ทำไมอ้าว
เผื่อเป็นวินกับเลาะไงก่อเหตุเสร็จแล้วต้องหนีอ่า
สิ่งเหล่านี้คือของยางชีพของพวกคุณ นี่ โอ้โห
เป็นของยางชีพของพวกคุณระหว่างหลบหนี อะไรขนาดนั้นเอ้า เออ
การเป็นองค์กรผีแบบนี้มันต้องมีเงินทุนอืม
แหล่งที่มาตอนแรกที่เรารู้กันก็คือจะมีคนเรียรายเงินใช่ไหม
จากรุ่นพี่ที่เป็นผีนั่นแหละครับแต่เขาบอกว่าน่าจะต้องมีเงินสีเทา
มาเกี่ยวข้องด้วยคืออาจจะเป็นเงินผิดกฎหมาย
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือการแบบก่ออาชญากรรมด้วยการขโมยรถ
ขายประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เอาเงินไอ้ก้อนนั้นอะ
มาสนับสนุนเป็นกองทุนเงินก็เลยค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเงินที่จะเอามาซื้อปืนได้จ้างทนายความได้
ประกันตัวได้และใช้หลบหนีได้เนี่ยเงินจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
แปลว่าต้องมีเงินเยอะอยู่ทีเดียว อย่างที่บอกว่าเขามีการแบ่งชั้นยศ
แบ่งชนชั้นอะไม่รู้จะเรียกแบ่งเลเวลหรือแบ่งอะไรก็แล้วแต่นี่แหละ
แบ่งเป็นสามชั้นอนุบาลประถมมัธยม
เก้าคนที่ถูกจับตัวได้เนี่ยเป็นอนุบาลห้าคนครับ
หน้าที่ของแก๊งอนุบาลก็คือ ศึกษาเรียนรู้
สามในเก้าเป็นเด็กปฐม หน้าที่คือดูงานค่ะพี่อุ๋ย
ไปดูงานที่เพื่อนก่อเหตุไว้แต่ไม่ลงมือทำนะ
ไปดูงานลงพื้นที่จริง ไอ้ศึกษาเรียนรู้นี่ยังไม่ลงพื้นที่จริง โอ้โห
ปฐมนี่ลงพื้นที่ไปดูงานแล้วส่วนมัธยมที่จับได้นะอืม
หน้าที่คือเหรันยิกและผู้ร่วมก่อเหตุก็คือคนลงมือ
ยังเอยอะเอยเอยเนี่ยเอยเนี่ยคนนี้คือเอย
ตำรวจบอกอย่าสู้นะอย่าสู้นะ คือเมื่อวานเนี้ย อ่านั่นแหละ
ตามรายงานของตำรวจบอกไอ้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยน้องมิ้น
อย่างเช่นฝึกฝนการอะไรนะฟังเสียงปืน
ที่ว่าให้ยิงปืนใกล้ใกล้หูใช่ไหม อ่าฝึกฝึกโดนกระทืบ
ฝึกโดนกระทืบ ฝึกโดนจับว่าถ้าโดนจับจะต้องตอบแบบไหน
อะไรยังไงบ้าง ตอบไม่อย่างเดียวไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ทำ
ไม่ให้ความร่วมมือ ทำไมไม่เอาเวลาพวกนี้ไปไปฝึกเรียน
ฝึกฝีมืออะไรให้มันเออไม่แล้วเข้าโรงเรียนทำไมอะถ้า
ถ้าไม่ได้จะเรียนหนังสืออะถ้าจะมาเรียนอะไรแบบนี้อะ อ่า อืม
เราส่งเนเนติชาวนะคะไปที่เซฟเฮาส์ซอยวงสว่างสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ไปฝึกอาคาดามี่กับเขานะ ครับ เนยังเป็นนักข่าวอยู่นะคะ
ต้องไปเป็นอย่างอื่นนะเนไปดูบอกสภาพบ้านเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ
ข้าวของในบ้านกระจัดกระจายถังขยะหน้าบ้านมีกล่องเหล้า
มีหมวกกันน็อกอยู่ที่ตู้หน้าบ้านอีกสามใบ
ได้คุยกับผู้ชายคนนึงเขาเล่าให้ฟังว่า
วัยรุ่นกลุ่มนี้มาอยู่ได้สองเดือนแล้วล่ะ

แต่หลังเนี่ยจำนวนมันเพิ่มขึ้นแปลก
มากันเพียบเลยแต่เขาไม่เคยวุ่นวายกับใคร
แต่ว่าลูกชายของคนที่ให้ข้อมูลกับเราแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้
เขาบอกชอบได้ยินเสียงแปลกดังออกมาจากบ้านหลังนี้

โอ้โหกลุ่มวัยรุ่นไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนนี่มาแล้ว

เสียงคนทะเลาะกันเหรอต่อยตีกันเหรอ

คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นน้องพูดพร้อมกันว่า
ครับพี่ ครับพี่

พูดอะไรไม่รู้รุ่นน้องเขาก็
ครับพี่ครับพี่

จากที่ผมดูจากของผู้การ

ผมมาประดิษฐ์ประต่อดูภาพแล้วผมว่า

แล้วไอ้ที่บทสวดที่ของชาวบ้านเขาพูดกัน
มันไม่ใช่หรอกมันเป็นคำขวัญของเขา
หรือว่าอะไรนิยามอะไรของเขา

รุ่นน้องเขามีความฮึกเหิม

ส่วนเมื่อวานที่นักข่าวเราได้ภาพ

พยายามปีนเข้าไปในรั้วบ้านช่วงเช้า

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขับรถผ่านมาที่บ้านหลังนี้ซ้ำอีกรอบ

จังหวะที่นักข่าวลงพื้นที่มีชาวบ้านเรียกนะคะ
บอกว่าให้มาดูหนังสือพิมพ์

บอกว่าเท่าที่ได้คุยกับเจ้าของบ้านนะนะ

หนึ่งอะนั่นคนในรูปที่ขึ้นหน้าหนึ่งนั่นน่ะ เป็นคนมาติดต่อเรื่องบ้านเช่า
วันดีคืนดีเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่นำภาพเพื่อนที่เสียชีวิต
ตากแดดด้วยนะคือไม่ได้แขวนไว้ที่ประตูอย่างเดียวนะ
เอามาตากแดดด้วย นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ทำทำไม
ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ทุกผู้ชมครับแม่เรื่องของเด็กอาชีวะเด็กช่างกล
ก็ต้องถามผู้รู้นะค่ะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากผู้ที่เขาอยู่ในเรื่องราวของหนังดัง
เขาจะเป็นสี่สถาบันใช่ไหมตอนนั้นอะใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวเขาจะมีภาคสองนะ อ่าเนี่ยรู้สึกจะเข้าอาทิตย์หน้า อ่านี่
วันนี้ฮะคุณบอมอภิวัตได้คุยด้วยนะครับ

รูแปงรูแปงอินทระ เสื้อดำนะฮะ
อีกคนนึงนะคุณเต้บุรณพลนะครับ
เสื้อช็อปสีฟ้านี่วันนี้ใส่เสื้อช็อปมาเลยเห็นไหม
นี่เป็นอดีตเด็กช่างนะฮะที่เคยผ่านการตีรันฟันแทง
กับกลุ่มนักศึกษาต่างสถาบันมาแล้วแต่เขาบอกอุ้ยนานแล้วนะ
ตั้งแต่นู้นอะปีสองห้าสามห้า เป็นอดีตแล้ว อดีตเป็นในอดีต
ปัจจุบันพี่รูแปงเนี่ยแกอายุห้าสิบส่วนคุณเต้เนี่ยอายุสี่สิบสองนะครับ
ปัจจุบันแกทำมาหากินแล้วเนาะแกเลิกวิถีนั้นแล้ว
นี่เขาเจอกันเขากินโค้งกินข้าวกัน
รุ่นพี่นี่เขาจับมงจับมืออะไรกันหมดแล้ว
ก็ไม่เหลือแต่พวกรุ่นพี่ผีอะใช่ไหมที่มันคอยไปหลอกหลอนรุ่นน้องอยู่นะฮะ
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าพฤติกรรมของกลุ่มเด็กช่างที่ก่อเหตุในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
ต้องบอกเลยว่ามันรุนแรงกว่าในอดีต
สมัยที่พวกเขาเนี่ยเรียนหนังสือกันอยู่
ส่วนหนึ่งมันก็คงเกิดจากเรื่องของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีนั่นแหละ อ่า
มันมีอินเทอร์เน็ตมีมือถือมันติดต่อสื่อสาร
มันจะทำอะไรกันแบบมันส่งต่อข้อมูลกันแบบ

มันก็เลยคิด วิเคราะห์ผ่านกระบวนการต่างได้ง่าย

ถ้ารวมกันมันคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยแหม่มันจะสมบูรณ์แบบมาก
หมายถึงตัวเต็มหรือว่า
มันเลยมีแต่คิดกับวิเคราะห์ไม่มีการแยกแยะ

ทางคุณรูแปงกับคุณเต้เนี่ยนะฮะบอกว่า
เรื่องแผลรูปฟันเฟือง
ที่เจอเนี่ยนะบนต้นแขนของหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา

ยืนยันว่าการทำแผลเป็นปั๊มเป็นรอยแบบนี้ลักษณะแบบนี้
มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วในอดีตจะมีการทำกันในตอนกิจกรรมรับน้อง
ซึ่งไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่านั้น
ไปรับน้องแล้วก็ปั๊มไว้เอาไว้เป็นสัญลักษณ์ของสถาบันของเรา
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันคือก่อเหตุแล้วทำให้ใช่ไหม
เมื่อก่อนเป็นแค่แสดงออกเรื่องการรับน้องเป็นการต้อนรับเข้าสู่รุ่น
ในอดีตทำเพียงแค่ฟันเฟืองเดียวเท่านั้น
แต่ไม่รู้ว่าโอ้โหปัจจุบันเนี่ยบางคนมีสี่อันเนี่ยสี่วงเลยเนี่ย
ไม่รู้หมายถึงอะไรแต่คงหนีไม่พ้นความเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นใหญ่
น้องเพราะว่าระบบมันเหมือนกันมันใช่อะมันใช่คือเขาน่าจะมีดีกรีมี power มากแล้วก็อาจจะก่อเหตุเคย ทำมาหรือเปล่า สมัยนี้มันเทคโนโลยีมันหาง่ายแล้วก็คือโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ สามารถสั่งของได้แล้ว ใช่
คือในสมัยผมเนี่ยคือเด็กช่างตีกันนะ คือหมายความว่าเราเจอกันแล้วเราตีกัน
นั่นคือเด็กช่างตีกันแต่อย่างสมัยนี้คือเหมือนแบบเตรียมการเลย
เด็กที่ตีกันตอนนี้มันจะเป็นเด็กนอก มาตีเด็กที่เรียนอยู่ เนี่ยเราต้องแก้ตรงนี้อย่าอย่ามองว่าเด็กอาชีวะมันมันตีกันอย่างเดียวไม่ใช่
แล้วรวมตัวกันเนี่ยนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงเหมือนกับสวดมนต์หรือว่าบทสวดออกมาจากบ้านของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
สถาบันนั่นแหละ นะคงไม่ใช่พิธีกรรมอะไรหรอกนะครับ
เหมือนเป็นการร้องปลุกใจอะนะก็พอได้ยินแบบไกล
แววมันก็อาจจะเหมือนแบบเป็นบทสวดนะฮะ ถ้าจะเป็นบทสวด
เลยเนี่ยแล้วเป็นบทสวดทำพิธีกรรมในหมู่เด็กช่างอย่าง

ส่วนเรื่องที่นำรูปของน้องที่

จากเหตุที่เป็นการ
ก่อเหตุกันของเด็กอาชีวะเนี่ยนะฮะ
ทั้งคู่เชื่อว่านั่นคือการเล้าอารมณ์

ให้ช่วยไปแก้แค้นฝั่งตรงข้ามฝั่งคู่อริ
และการเรียนช่างในบางสถาบันจะมีการเข้าสู่ระบบรุ่น
ทำให้แต่ละรุ่นมีการถ่ายทอดแล้วก็ปลูกฝังความคิดต่าง
เพื่อสร้างความรักความเคารพต่อกัน
ทำให้กลุ่มเด็กช่างเนี่ยรักแล้วก็เคารพกันเหนียวแน่น

กระแสข่าวที่โจมตี กลุ่มเด็กช่างว่าเป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน
แบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากจะชี้แจงว่าการเรียนสายช่าง
แต่ละช่างแต่ละสถาบันมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป
บางกลุ่มบางสถาบันรวมกลุ่มกันเพื่อทำความดีจริงก็มี
ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ก่อเหตุลักษณะรุนแรงแบบนี้ทั้งหมด
ปัจจุบันเขาก็มีโครงการเด็กช่างทำดีพัฒนาสังคมก็เยอะ
กลุ่มสถาบันต่างเนี่ยมาร่วมโครงการ สามสิบถึงสี่สิบ สถาบันด้วยซ้ำ ค่ะ
พวกที่เป็นกลุ่มพวกนี้อันนี้มีจริงแต่อย่าไปเหมารวม

คือผมจะบอกให้ฟังว่าเด็กช่างดีเขาก็มีเยอะแยะ
คนที่ตั้งใจเรียนหนังสือคนที่อยากจะมีอนาคตที่ดีก็มีเยอะ
อย่างอย่างพวกผมเนี่ยคือในกลุ่มกลุ่มกลุ่มใส่ช็อปทำความดีเนี่ย
ในกลุ่มผมเนี่ยก็คือก็จะมีกิจกรรม มีงานบอลงานบอลเนี่ย
งานบอลแล้วก็งานคอนเสิร์ต งานคอนเสิร์ตเนี่ย
บางทีเรารวมกันเนี่ยสี่สิบกว่าสถาบันก็ไม่มีตีกันแล้ว
อย่าให้เหมารวมว่าอาชีวะดีกว่าดีกว่านะ
ขอให้เหมาว่าในกอไปเลยเอ่ยไปเลย
สิทธิไม่ต้องมีแล้วเพราะมันยิงคนตาย
ก็ไอ้เนี่ยเนี่ยพูดอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าพูดว่าอาชีวะเมื่อไหร่ มันสะเทือนทั้งหมด
นี่ฮะเราก็ไปถามจากทางผู้ที่เขาเป็นรุ่นพี่
ที่เขาก็เคยผ่านการต่อยตีอะไรมาแล้วแต่เขาบอกยุคเขาเนี่ย
ไม่โหดขนาดนี้ อืมอันนี้มันพัฒนาไปไกลมากเหลือเกิน
แต่พัฒนาในทางที่ไม่ดีนะคะคือจริงการรักสถาบันเป็นเรื่องดีนะพี่อุ๋ย
แต่การรักสถาบันเนี่ยเขามีไว้เพื่อที่ให้เรารู้ว่าเราอยู่ในสถาบันไหน แล้วให้เกียรติสถาบันถูกไหมไม่ใช่ให้มา
สถาบันแล้วไปไล่ฆ่าคนอื่นหรือว่าไปต่อยตีกันแบบนี้อะแน่นอนว่าเรื่องเนี้ยสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันถูกพูดถึงเยอะ ครับ
ไปคุยกับอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปฐุมวันกันหน่อย
รองศาสตราจารย์ดรเสถียรธัญศรีรัตน์นะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยทั้งหมดเป็นนักศึกษาที่เคยผ่านการเรียน
และพ้นสภาพไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีที่แล้ว
ไอ้กลุ่มก่อเหตุแก๊งนี้นะถูกต้องเจี๊ยบกับน้องหยอดเนี่ย
ก็ถามว่าเขาพ้นสภาพจากอะไรเหรอ
พ้นสภาพเพราะไม่เข้าเรียนตามเวลาที่กำหนดค่ะ อ่า
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีรายชื่อสิทธิ์ปัจจุบันเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์ประมาณ แปดสิบ กว่ารายชื่อเนี่ย
แล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มว่าเสรีชนคนปฐุมวันใช่ไหม
สถาบันบอกว่าอยู่ระหว่างการรอเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานมา
ถ้าพบว่าเป็นสิทธิ์ปัจจุบันเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทันที
ยืนยันเลยว่าผมในฐานะอธิการบดีไม่เคยได้ยินชื่อนี้
เชื่อว่าเป็นการอุปโลกกันขึ้นมาเองไอ้เสรีชนคนปฐุมวันอะไรเนี่ย
ส่วนประเด็นเรื่องสัญลักษณ์ตราประทับปั๊มฟันเฟืองที่แขนซ้ายเนี่ย ครับ
ซึ่งที่นี่ที่ปฐุมวันนี้มีเฟืองดอกบัวเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา

เพราะตอนมาเรียนก็ใส่แขนยาวก็มองไม่เห็นหรอก
เฟืองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของวิศวะ

ครับ แต่ว่าดอกบัวเป็นแสงสว่างแห่งปัญญา

คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มน้อยนะครับที่ไปสร้างความเสียหายกับสังคมเนี่ย
แล้วเอาชื่อสถาบันแอบอ้างเนี่ยนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อธิการบดีพูดถูกก็คือว่า

ช่างเด็กอะไรจะเป็นแบบนี้อยู่ในองค์กรผีนี้ทั้งหมด
คนที่เขาตั้งใจเรียนไปเพื่อเรียนหนังสือจริงมันก็มี

ว่าไอ้กลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับในขณะนี้มันยี่สิบกว่าเนี่ย
พวกเป็นพวกที่เรียนไม่จบ

เด็กที่ยังเรียนอยู่เนี่ยมี
มี เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูแลเด็กของท่านที่ยังเรียนอยู่ด้วย

ก็แทนที่น้องจะเอาเวลาไป

ไปฝึกอะไรเนี่ยเตรียมตัวในการก่อเหตุหลังเกิดเหตุอะไรเนี่ย

จะได้ไม่โดนไล่ออกเหมือนรุ่นพี่เนาะ เนี่ยเพราะฉะนั้นสถาบันจะปฏิเสธความรับผิดชอบไปทั้งหมดเนี่ยไม่ได้นะฮะ
ท่านก็ต้องดูแลเด็กที่ท่านกำลังเรียนอยู่ด้วยนะฮะ
ครับเราได้คุยกับอดีตนักศึกษาของอุเทรนถวายคนหนึ่งนะฮะเขาเป็นคนที่เคยถูกเด็กเทคโนโลยีปฐุมวันยิง

นี่ภาพเหตุการณ์ในวันนั้น จนไปเรียนไม่ได้ต้องดรอปเรียนอะ ค่ะ
โอ้โห ดามแขนอย่างนี้เลยเหรอ อะก็โอ้โหเห็นไหมล่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะอ่าก็คือช่วงเย็นสิบหกมิถุนายนปีหกห้า
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปเยาวราชเพื่อกลับบ้านแต่พอไปถึงวัดหัวลำโพง
เจอคนร้ายสองคนขี่รถประกบยิงใส่สามนัด เหมือนกับเคสของหยอดแล้วก็ครูเจี๊ยบเลย
เขาเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุกับเขาเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันเชื่อว่าคงอยากได้แต้มล่าแต้ม
เพราะ เขาเป็นเด็กอุเทนนะฮะ ส่วนตราประทับฟันเฟืองบนแขนซ้ายของผู้ต้องหา
เท่าที่เห็นจากข่าวเนี่ยรู้มาว่าเป็นตาประทับที่ถ้าหากใครยิงใครตาย
จะปั๊มตราประทับให้กับคนที่ออกไปทำงานสำเร็จซึ่งมีมาเป็นสิบปีแล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าหนึ่งตราเนี่ยต้องไปฆ่ากี่คนถึงได้หนึ่งตรา
โดยจะมีค่าหัวให้กับคนที่ทำงานสำเร็จด้วยนะฮะมากสุดเนี่ย
ถึงแบบได้หนึ่งแสนบาทก็มี ถ้าเกิดไปฆ่าอีกฝั่งหนึ่งสำเร็จ
ค่ะโอ้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ส่วนชื่อองค์กรของช่างกลปทุมวัน
จะมีชื่อว่าเสรีชนฝ่ายอุเทรนถวายชื่อสวัสดิภาพ
แล้วภาพที่รุ่นน้องออกมารวมตัวเนี่ยก็เพื่อให้รุ่นพี่เนี่ย
มาร่วมทำกิจกรรมเช่นท่องกรอนสถาบันที่ปลูกฝั่งรุ่นน้อง
ก็น่าจะเป็นเรื่องสถาบันแหละครับแบบว่าเพราะว่าพวกนี้มัน
ถ้ามันมันไม่เจาะจงใครอะพี่มันแบบว่าใครก็ได้ที่เรียนที่เนี่ย
พี่ที่ผมคิดนะครับพี่ไปยิงใครมาตายอย่างเงี้ยครับ
เขาก็จะปั๊มเฟืองครับ อืม มันมีมานานหรือยัง?
ไอ้ปั๊มเฟืองเนี่ยที่เรารู้อะค่ะ ผมรู้ก็น่าจะมีมา
น่าจะเป็นสิบปีแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าว่าคนที่ออกไปทำงานได้
ไปทำงานสำเร็จนะครับ เขาก็จะเหมือนประทับแต้มอะไรของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เวลาฝั่งเขาเสียอย่างเงี้ยครับแล้วเขาไม่รู้ว่าใครทำอย่างเงี้ยครับ
ว่าจะเจาะจงเป็นว่าอุเทนทำแล้วก็จะแบบว่า
ตั้งค่าหัวครับอย่างตั้งแสนนึงบ้าง อ่าส่วน
มือยิงตัวจริงนะฮะแล้วคนก่อเหตุวันนั้นที่ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันเนี่ย
ที่สั่งเพื่อนบอกให้ไปซ้ำอีกซ้ำอีกเนี่ยเคสของน้องหยอดแล้วก็ครูเจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ เลาะกับวินนะ ยังจับไม่ได้นะครับ อ่าล่าสุดนี้ฮะท่าน
ผู้การธีรเดชนะฮะ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนของบชนบอกว่า
อันนี้เพิ่งประชุมกันนะเพิ่งเลิกมาค่ำเนี่ยนะฮะ
ภาพซ้ายมือเนี่ยท่านบอกว่ายังไม่ขอให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
เนื่องจากตอนนี้ ในวินที่เป็นมือปืน กับในเลาะคนขี่จักรยานยนต์ในวันนั้น
แล้วมีคนช่วยเหลืออีกหนึ่งคนเชื่อว่าพวกนี้ก็ดูข่าวอยู่เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นตำรวจเนี่ยต้องทำงานอย่างรัฐกลุ่มแต่เชื่อว่าเดี๋ยวจับกลุ่มได้แน่
และจะขุดรากถอนโคนพักพวกที่เหลือที่ร่วมกันเป็นขบวนการ